ใหม่เร็วนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องหัวใจก็ไม่
ธรรมดานะความรักกับหนุ่มเพชรเผ่าเพชรหรือว่าเพชรเดอารี่กุซี่เนี่ยยังหวานกันดีอยู่
ไม่มีเลิกเหมือนข่าวลือแน่นอนค่ะ
แต่ว่าแค่ช่วงนี้ไม่ได้ว่างลงรูปคู่ด้วยกันก็แค่นั้นเองค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
ไม่ค่ะก็เหมือนเดิมแต่ว่าเราสองคนอาจจะแบบไม่ได้แบบชอบถ่ายรูปด้วยกันบ่อย
คือเหมือนแบบเป็นเพื่อนมากกว่า

จริงค่ายก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามอะไรค่ะก็ถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาไม่ว่าจะแบบงานแสดง
หรืออะไรก็ต้องดูเป็นเคสไปว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณเพชรก็ โอเคค่ะเขาก็แบบสนับสนุนเต็มที่